คือการได้ฝึกฝนทักษะลูกหนังจากยุนฮีจุน
สตาร์ฟโค้ชทีมเยาวชนสโมสรโปฮังสติลเลอร์

โดยมีแบร์ซองแจอดีตเฮดโค้ชสโมสรบางกอกเอฟซี
ทีมระดับดีวิชั่นหนึ่งในบ้านเรา
และปาร์คดองฮุกอดีตนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้
แพ้ทีมชาติไทยในกีฬาเอเชนเกมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่กรุงเทพ
ซึ่งทั้งหมดได้ร่วมให้ความรู้ด้านลูกหนัง
กับเจ้าหนูนักเตะไทยในกิจกรรมครั้งนี้
เราได้รับเกียรติจากโค้ชนะครับ
ของทีม ระดับเยาวชนนะครับของโปฮังเนี่ย
มาช่วยฝึกซ้อมให้กับนักเตะของเรา
ผมคิดว่าวันนี้นะครับการที่เราได้มาฝึกซ้อมที่นี่เนี่ย
เป็นการพัฒนานะครับไปสู่ในสิ่งที่ดี
รูปแบบการฝึกทักษะฟุตบอลครั้งนี้นักเตะกิเลนจูเนียนั้น
ถูกเน้นหนักในเรื่องของการเข้าเพสซิ่งและการรับจ่ายบอลให้ได้เปรียบคู่แข่ง
รวมถึงแบบฝึกการตั้งรับและสวนกลับอย่างรวดเร็ว
โดยมณัฐม่วงมั่นผู้ยิงประตูชัยให้เมืองทองคว้าแชมป์โค้กครับ
ครั้งที่ สิบเก้า ยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นและดีใจกับการได้มาฝึกฟุตบอลกับสโมสรโปฮัง
ก็รู้สึกดีใจพี่ได้มาที่นี่อะพี่เพราะ ได้มาเกี่ยวเก็บเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะพี่
ก็ไม่ค่อยเยอะพี่แต่เกาหลีเขามุ่งมั่นอะพี่เข้มข้นซ้อมเข้มข้นจริงจังอะพี่
ผมว่าผมว่าได้ได้เยอะมากในส่วนของในส่วนของของทัศนคติครับเขาเขาจะเน้นเรื่องทัศนคติ
พูดเสมอว่าเวลาซ้อมเนี่ยเราต้องตั้งใจเราต้องมุ่งมั่น
เพราะว่าเด็กไทยเราจะขาดเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เขาพูดมา
อกจากนั้นทีมเยาวชนกิเลนพยองชุดนี้
ยังได้ประลองแข้งกับนักเตะเยาวชน สิบแปด ปีของโปฮังอีกด้วย
แต่สุดจะต้านทานความแข็งแกร่งของนักเตะเจ้าถิ่น
ทำให้พ่ายไปอย่างขาดลอย หนึ่ง ประตูต่อ ห้า
อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าประสบการณ์ลูกหนังในแดนสมข่าวครั้งนี้
จะอยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดไป
ทั้งหมดนี้คือรูปแบบการฝึกทักษะลูกหนังนะครับ
ซึ่งพวกเราก็หวังว่าพวกเขาจะสามารถนำประโยชน์จากตรงนี้นะครับ
ไปใช้ในการเล่นฟุตบอลอาชีพในอนาคตได้ครับ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเมืองโปฮังประเทศเกาหลีใต้